คุณผู้ชมมาดูความคืบหน้ากับภารกิจค้นหา สิบสาม ชีวิตภายในถ้ำหลวงในวันนี้กันหน่อย
หน่วยซิลเขาบอกว่าสามารถเข้าไปได้อีกประมาณสองร้อยเมตรจากโถงที่สามแล้ว
ส่วนเรื่องการระบายน้ำวันนี้คือน่ายินดีมาก
เรื่องของการระบายน้ำทำได้เร็วมากขึ้นนะคะ
ก็สามารถพร่องน้ำได้กว่า หก นิ้ว
อันนี้ถือเป็นข่าวดีเลยล่ะค่ะสำหรับใครที่กำลังติดตามข่าวสารอยู่ในวันนี้ค่ะ
เริ่มจากเรื่องของการเร่งสูบน้ำออกจากถ้ำนะคะ
ตอนนี้ถือว่ามีสัญญาณที่ดี

และน้ำเนี่ยเขาบอกว่าลักษณะมันใสมากขึ้นนะคะคุณสุภานี

แสดงว่าน้ำขุ่นที่เป็นตะกอนจากฝนตกน้ำมันหมดแล้วค่ะ
ขณะเดียวกันยังมีเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ที่เข้ามาเพิ่มอีก
เครื่องดังกล่าวจะมีอัตราการสูบน้ำที่ดีมาก

ก็เลยทำให้ระดับน้ำในภาพรวมลดลง
รวมถึงการขุดเจาะน้ำบาดานบริเวณปากถ้ำ
ก็ทำให้น้ำลดลงเป็นจำนวนมากเหมือนกันนะคะ
ส่งผลให้เจ้าหน้าที่ต้องแยกท่อระบายจากด้านหน้า

และก็น้ำที่สูบให้ไปอยู่บริเวณแอ่งด้านข้าง
และใช้เครื่องสูบน้ำเล็กผันลงไปยังที่รุ่มอีกทางหนึ่งค่ะ
น้ำภายในถ้ำบริเวณโถงที่หนึ่งได้ลดระดับลงประมาณ หกสิบ เซนติเมตร
และยังคงลดระดับลงประมาณหนึ่งเมตรด้วย
นายนรงศักดิ์โอสธนากรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย

ก็ทำให้ภารกิจการดำน้ำค้นหาภายในถ้ำหลวง
ขุนน้ำนางนอนของหน่วยสงครามพิเศษทางเรือหรือหน่วยซิล
ที่ดำน้ำตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมาจนถึงวันนี้

จากโถงสามโดยได้ทำไกด์ล็อต
แล้วก็มีการผูกถังออกซิเจนทุกๆ ยี่สิบห้า เมตร

จากถังนี้ช่วยเหลือได้ด้วยนะคะ
โถงสามแยกวันนี้ซิลเข้าไปได้แล้วสองร้อยเมตร

ยาวประมาณใกล้เคียงกันหนึ่งกิโลเมตรนะครับตอนนี้ซีลเข้าไปแล้วสองร้อยเมตร
เข้าไปพร้อมไกด์หลอดสิ่งที่เราทำเพิ่มเติมคือ
ถามว่าทำอะไรนะครับทำเพื่อทีมว่ายน้ำหรือทีมประดาน้ำเอง
ว่าถ้าเกิดฉุกเฉินอะไรดำน้ำแล้วไม่มีโอกาส
หรือหรือการลอยตัวขึ้นมาหายใจหรืออะไรที่หรืออากาศช่วงนั้นน้อย
ก็ยังมีขวดออกซิเจนที่สามารถหายใจได้เป็นขวดเล็กๆ

ในขณะเดียวกันถ้าถึงวันจริงเจอน้องเขา
แล้วเรายังไม่สามารถ สูบน้ำออกได้หมด
ส่วนหนึ่งน้องเขาสามารถกลับมาได้โดยใช้ถังออกซิเจนนี้ได้เหมือนกัน
ในช่วงเวลาสิบแปดนาฬิกาที่ผ่านมานะคะ
ผู้ชมหน่วยซิลก็ได้ถอนตัวออกจากโถงสาม
เนื่องจากระดับน้ำนั้นเริ่มขยับสูงขึ้น
แล้วก็จัดกำลังพลบางส่วนที่จุดเริ่มดำน้ำ
ความตั้งใจในการปฏิบัติต่อไปก็คือการนำอุปกรณ์ดำน้ำที่เตรียมไว้ที่โถงสาม
ไปให้ได้มากที่สุดให้ใกล้จุดพัทยาบีดมากที่สุดนะคะ
ส้น baseline ไปให้ถึงจุดสามแยก ระยะจากโถงเข้าไปสู่จุดสามแยกก็ประมาณ สองร้อย เมตร ส่วนความคืบหน้าของหน่วยซีลล่าสุดในไทยเนวิซีลของ Facebook เนี่ยนะคะ ค่ะ
ก็เป็นภาพบรรยากาศที่ทางหน่วยซิลนั้นนำถังเข้าไปติดตั้งเป็นระยะระยะ
แล้วคุณผู้ชมค่ะถ้าใครเข้าไปดูในเฟซบุ๊กไลฟ์เนี่ยนะคะ

จะเห็นว่าเขาจะมีกระดาษที่เขียนข้อความว่าเหมือนเป็นคาถาค่ะ

คือทั้งวิทยาศาสตร์แล้วก็ความเชื่อไปพร้อมกันเลย
นี่แหละสร้างความเชื่อมั่นได้มากขึ้นนะคะ
ยังไงก็ต้องทำทุกวิถีทางแหละที่จะนำทั้ง สิบสาม ชีวิตออกมา
คุณเอ๋นารินทรณบางช้างเนี่ย
ซึ่งเป็นคนที่นำทีมกู้ภัยใต้น้ำเข้าร่วมภารกิจกับหน่วยซิลเนี่ยนะคะ
เพื่อไปค้นหา สิบสาม ชีวิตภายในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนก็เปิดเผยบอกว่า
สำหรับดำน้ำ สองร้อย ชุดค่ะ เพื่อให้นักประดาน้ำ
เพราะว่าระยะทางดำน้ำ สองถึงสาม กิโลเมตร
ถ้าหากนักดำน้ำเขาต้องกลับมาเติมอากาศทุกครั้งเนี่ยมันจะช้า
แต่ถ้าหากมีถังออกซิเจนวางไว้ทุก ยี่สิบห้า เมตร

ตอนนี้ก็เลยขอสนับสนุนเรื่องนี้อย่างเร่งด่วนเลยนะคะ

ถ้าใครพอจะสนับสนุนได้รีบติดต่อไปเลยนะคะ
ทีนี้ไปดูเรื่องของการเดินเท้าสำรวจปล่องถ้ำสองจุด
ที่เขาคาดว่าจะสามารถเชื่อมโยงกับถ้ำหลวงได้นะคะ
วันนี้มีการใช้เฮลิคอปเตอร์บินส่งกำลังบำรุงพร้อมอาหาร

เพื่อรอพิสูจน์ว่าจะทำสำเร็จหรือไม่ค่ะ
ซึ่งนายธเนศวีรสิรินายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย
ในพระบรมราชุปธรรมเปิดเผยว่า
หลังจากมีการเดินเท้าไปสำรวจด้านท้ายถ้ำ
พบว่ามีปล่องถ้ำทั้งหมดสี่ปล่อง
มีการโรยตัวลงไปได้สองปล่อง
ปล่องนึงเนี่ยลึก สามสิบ เมตร

แต่จากนั้นไม่สามารถไปต่อได้อีกนะคะ
ส่วนอีกสองปล่องยังสำรวจไม่แล้วเสร็จ

ทีมงานเขาก็เลยตกลงกันว่าจะใช้เข็มทิศแทน

คือช่องทางไหนมีเนี่ยตอนนี้ทำหมดเลยนะคะ ค่ะ
นอกจากนี้ยังบอกด้วยว่าโพรงหรือปล่องถ้ำที่พบ

ซึ่งก็จะมีหินอื่นหล่นลงมาปิดทับนี่แหละค่ะ

ส่วนเรื่องการสำรวจเหนือถ้ำทรายทองของทีมกู้ภัยอาสา
ซึ่งจะอยู่บริเวณท้ายถ้ำหลวง
เชื่อว่าสามารถเชื่อมโยงกับถ้ำหลวงได้
แต่ว่าจากการสำรวจโถงใหญ่
พบทางเชื่อมเล็กแต่ว่าทางมันค่อนข้างแคบด้วยค่ะ
จากทางด้านบนลงไปเนี่ยนะฮะเราจะเจอทางแยกประมาณสี่ สี่ทางได้เลย
ซึ่งทีมสว่างก็ช่วยเช็คทั้งซ้ายทั้งขวาให้แล้วครับ
ก็ตันหมดจนถึงทางสุดท้ายที่มันเป็นทางแนวดิ่งลงไป
ทางลงไปตรงด้านด้านตรงชุดแรกเนี่ยจะแคบมาก

พอเราเลยจุดนั้นลงไปได้ปุ๊บเนี่ย
จะเป็นโถงใหญ่กว้างมาก
ซึ่งเห็นครั้งแรกก็แทบจะมีความหวังกันเลยทีเดียว

เพราะว่ามันประมาณครึ่งสนามฟุตบอลได้เลยครับ

แล้วก็ยังเป็นโถงมองเห็นไปจนไม่สุดจนแบบสุดแสงไฟครับ

ที่ยังต้องมีการเข้าไปตรวจสอบกันต่อค่ะ
ขณะที่การทดสอบระบบการแพทย์และซักซ้อมแผนกู้ชีพ
ช่วงสายที่ผ่านมานั้น

จัดระเบียบพื้นที่แล้วก็เส้นทาง

เพราะถ้าช่วยเหลือผู้สูญหายออกมาได้ตามขั้นตอน
ต้องนำตัวไปประเมินอาการก่อน
แล้วก็ประถมพยาบาลที่โรงพยาบาลสนามนะคะ
ขั้นตอนนี้ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที
ก่อนที่จะเคลื่อนย้ายไปยังโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ต่อไป
แต่ก็พบว่าการซ้อมในวันนี้เนี่ย

พอช่วงค่ำถูกเคลียร์ออกหมดแล้วนะคะ
เส้นทางมีการจัดระเบียบใหม่หมดเลย
ส่วนการทำงานตอนนี้ก็ก้าวไปอีกขั้นหนึ่ง
คือเรื่องของการกู้ภัยและส่งกลับเป็นขั้นตอนต่อไป
ในวันเวลาจริงเขาบอกห้ามผิดพลาดเลย
แม้แต่วินาทีเดียวเพราะว่ามันสำคัญมากนะคะ
ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่หลายฝ่ายก็ยังไม่เคยได้เจอสถานการณ์จริง
ยิ่งเป็นเหตุการณ์ที่มารวมตัวกันของหลายหน่วยงานแบบนี้

ส่วนปัญหาที่พบผู้ว่าก็พูดถึงเรื่องของการจราจรนี่แหละ
ยังมีรถบางคันไม่หลบรถพยาบาล

หรือว่าใครก็ตามที่ไปติดตามข่าวสารอย่าเฟซบุ๊กไลฟ์
เห็นเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยต้องไปจอดรถไกลจากปากถ้ำอย่างน้อยๆสองกิโลเมตรนะ

แล้วก็การทำงานของเจ้าหน้าที่เวลาเข้าออกมันจะง่ายขึ้นค่ะ